พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องสีสันกันบ้างนะคะเดี๋ยวจะเครียดจนเกินไป
ลีลาของหนูน้อยวัยสี่ขวบกำลังโด่งดังในโลกโซเชียลเลยนะคะ
เด็กชายแต่งตัวเป็นพรานบุญมารำมโนราอย่างพริ้วเลย
เด็กสี่ขวบจะพริ้วขนาดไหนไปดูกันค่ะ

ค่ะ แล้วก็เหมือนผสมกับหนังตะลุง เล็กๆใช ใช่ไหม ดูจากทำน่ อ
จากท่าแขน ไม่อยากบอกเลยว่า

เดี๋ยวจะได้บอกคุณเชอรี่ว่าทำด้วยนะคะ

น้องที่ปรากฏตัวในคลิปนี้กำลังโด่งดังเลยนะคะ
โนราน้อยวัยสี่ขวบจากคลิปโชว์รำมโนรา
ก็เคยนำมาฝากคุณผู้ชมเมื่อวันก่อน
วันนี้ก็เป็นคลิปใหม่ค่ะมาแจกรอยยิ้มอีกแล้ว
รอบนี้โชว์เต้นมโนราเป็นพรานบุญอยู่หน้าชั้นเรียนค่ะ
คุณครูเนี่ยเปิดคลิปให้เต้นก็เต้นเข้าจังหวะได้น่ารักเหมือนเคย
เพื่อนร่วมชั้นก็พลอยสนุกสนานไปด้วย
หัวเราะกันคิกคักเลยทีเดียวนะคะ
ไปรู้จักน้องที่มีความสามารถคนนี้กันหน่อย
น้องเนี่ยชื่อว่าเด็กชายชัยพฤษบุญรอดชูนะคะอายุสี่ขวบ
เรียนอยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งโรงเรียนเทศบาลตำบลอ่าวลึกใต้

ก็เป็นลูกชายของนางธัญพรบุญรอดชู
เจ้าของร้านบุ๋มมินิมาตร
คุณแม่เป็นคนถ่ายคลิปมาโพสต์ในเฟซบุ๊ก

ตาพรานลำโชว์ที่โรงเรียนพราน
บอกว่าทุกคนเนี่ยหัวเราะกันเม็ดเม็ด
ช่วยน้องหน่อย ขออภัยค่ะพี่มิวเอาใหม่ค่ะพี่มิวขอ

อาจจะเพี้ยนหน่อย อย่าเลยเกรงใจโอเคอย่าเลยด้วยนะคะ
โอเคค่ะหัวเราะกันหมดนะคะประมาณนี้
ซึ่งคุณแม่ก็บอกว่าลูกชายชอบแต่งตัว
แล้วก็เรียนแบบท่าเต้นของพรานบุญตัวละครมโนรา
ก็สร้างความขบขันให้กับเพื่อนนะคะได้ชมเป็นประจำ
ล่าสุดคุณแม่ก็แจ้งเกิดลูกชายให้กลายเป็นเน็ตไอดอลคนใหม่ไปแล้วค่ะ
มีคนเข้ามาชมคลิปพร้อมกับชื่นชมในความน่ารักกันเพียบเลย
หัวเราะกันเม็ดชาติ เม็ดเม็ดชาติ

หัวเราะกันหมด เม็ดชา เม็ด ชาเออต้องฝึก หมดเลย อารมณ์อย่างนั้นเออ